เรื่องของพระกาโตะ
อันนี้เราคงต้องใช้คำว่าเป็นอดีตแล้ว
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเป็นทิศเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็มีการลาศิกขาแล้วเมื่อคืนนี้
เดี๋ยวเราลองไปดูตอนนั้นหน่อยค่ะ บวชเพราะโยมแม่ แล้วก็หวังพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ให้กับ
โยมแม่ แต่ในเมื่อมันมีอุปสรรค
อาตมานี่เป็นเพียง พระนวกะ จึงอ่อนในพระธรรมวินัยมาก
เพื่อที่จะลบ อุปสรรคนี้ จึงตัดสินใจยุติ ในการ ดำรง เพศบรรพชิต
ก็เลยจึงขอโอกาส ขอขมาพระอาจารย์ทุกรูป แล้วก็ทำการลาสิกขาณวันนี้
นี่เป็นบางช่วงบางตอนที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ตอนที่ทางด้านของอดีตพระกาโตะนะคะ
ลาศิกขาค่ะต่อหน้าพระผู้ใหญ่ทั้งหลายค่ะ
โดยชื่อจริงของอดีตพระกาโตะนี้ก็คือพงศกรจันแก้ว
ก็ต้องบอกว่าเป็นอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังที่ก็เพิ่งจะมีข่าวคราวนะคะว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเสียงคลิปปริศนาที่พูดคุยกับสีกาเกี่ยวกับเชิงชู้สาวนะคะ
อย่างที่บอกมีการเปล่งวาจาขอลาศิกขาตอนประมาณสักสามทุ่มเมื่อคืนนี้
เจ้าตัวก็โพสต์คลิปค่ะแล้วก็เป็นภาพที่เข้ากราบนมัสการ
พระราชวิสุทธิกวี เจ้าคณะภาคสิบหก พระครูสิริธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช
และพระครูอัครธรรมโกวิทเจ้าคณะอำเภอฉวางนะคะซึ่งเป็นพระอุปชาด้วย
มีใจความข้อความระบุนะคะว่าขอลาศิกขาเพื่อยุติอุปสรรคต่าง
อนุโมทนาบุญด้วยพี่ๆแม่ๆน้องๆแฟนคลับทุกท่าน

คุณผู้ชมก็ลองตัดสินดูว่าการตัดสินใจศึกในครั้งนี้
มันหมายความว่าอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
สุดท้ายเนี่ยพอศึกเสร็จปุ๊บก็มีการทำพิธีลงนามบันทึกถ้อยคำ
ให้แสดงเจตนาว่าเป็นการลาศิกขาหรือว่าศึกด้วยความสมัครใจไม่ได้มีใครบีบบังคับท่าน
หลังลาศิกขาเสร็จก็เป็นอดีตพระกาโตะหรือว่าเป็นนายพงศกรแล้ว
ก็เปลี่ยนชุดเป็นคาราวาสเข้ากราบพระสงฆ์นะฮะ
สมาธานศีลอีกครั้งก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนาที่อำเภอชวาง
ลาศิกขาในครั้งนี้ก็ส่งผลให้การดำเนินการทางวินัยสงฆ์ต้องยุติลงไป
เพราะว่าก็ไม่ได้อยู่ในคราบพระเหลืองแล้ว
หลังจากนี้ก็ต้องดูว่ามีการแจ้งความในกรณีใดบ้าง
กับผู้หญิงคนนั้นที่มากล่าวอ้างหรือว่ากับผู้ชายอีกคนนึงที่บอกว่าถูก
พระนักเทศชื่อดังไปแย่งคู่มั่นอะไรก็ตามที
ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการนะฮะทางยุติธรรมต่อไปนะครับ
ก็มีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
พร้อมข้อความพี่หลวงกาโตะพี่หลวงก็เป็นการเรียกชื่อของคนใต้นะครับ
หลังเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ให้
แต่ว่าเป็นการคอมเมนต์ลักษณะคือให้กำลังใจ
เช่นสู้นะขอเป็นกำลังใจให้ขอให้เริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้
ก็ไปดำเนินชีวิตในการเป็นประชาชนเป็นคารวาสทั่วไป

เช่นเรื่องที่บอกว่าการลาศิกขาครั้งนี้เนี่ย

บางคนเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย

สีกาคนนั้นมันมาจากบัญชีของท่านเองหรือมาจากบัญชีของทางวัดนะอันนี้เดี๋ยวเรารอแล้วกันเรื่องนี้ทีนี้ทางด้านของพรายวรรณบุตรค่ะนะคะมีการไลฟ์ด้วยนะคะแล้วก็พูดถึงกรณีนี้แหละทิศกาโตกรณีเนี่ยที่มีข่าวเฉากับสีกาโดยในพรายวรรณเนี่ยเขาใช้หัวข้อในการไลฟ์แบบนี้ว่าพระคำคมกับสีกาขี้น้อยใ
บวชเพียงสองพันศาก๊อปปี้คำคมจากกูเกิ้ลมาพูด
ก็มีคนชื่นชมจนมีชื่อเสียง
แต่การเป็นพระอย่าทำพระศาสนาแปดเปื้อน
ถ้าอยากก็ศึกออกมาจะมีเมียกี่คนก็ได้
ถ้าไม่แย่งของใครเออไพรวันเขาก็ไลฟ์แบบนี้นะคะ

คุณผู้ชมคงอยากรู้เรื่องนี้แล้วแหละ

ล่าสุดค่ะมาเลยค่ะอาจารย์ออส
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์ค่ะ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์

ข้อความแบบนี้อันนี้เป็นโพสต์ล่าสุดเลยนะคะ
เบื้องต้นการเปรียบเทียบสเปกตรัมของเส้นเสียงคือ หนึ่ง
ลักษณะสเปรคตั้มของเส้นเสียงไม่มีการตัดต่อใดๆ
สรุปไม่ได้ตัดต่อนะที่หลายคนสงสัย
ลักษณะสเปรคตั้มเส้นเสียงเป็นโทนสม่ำเสมอ
มีความคล้ายกับลักษณะของการพูดของกาโตะอ่าข้อสาม

นำเอาบางคำพูดของกาโตะที่สอนธรรมะมาเปรียบเทียบด้วย
กับบางคำที่อยู่ในคลิปที่หมอปลานำมาพบว่า
สามารถเปรียบเทียบแบบนี้ได้ในเบื้องต้นด้วย
แต่อาจารย์ออสยังทิ้งท้ายไว้แบบนี้
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวต้องไปส่งพิสูจน์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
หรือว่าภาควิชาฟิสิกส์ด้านเสียงในเรื่องรายละเอียดเชิงลึกต่อไปค่ะ

หลายคนก็ลองฟังดูแล้วก็มีการหลุดพูดชื่อตัวเองออกมาด้วย
ก็ลองใช้วิจารณญาณดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างไร
แต่ว่าท่านก็ศึกไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ